ไปที่จังหวัดสตูนค่ะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านนี้เขามีการนำสาหร่ายขนนกมาปรุงด้วยค่ะ
ดูค่ะ นี่คือครั้งแรกที่เคยเห็นนะคุณชิสาไม่เคยเห็นเขาเอาสาหร่ายอันนี้มาไว้ในก๋วยเตี๋ยวเลย
เห็นจะทานเปล่าใช่ไหมยำ หรือเอาไปทำยำก็แล้วแต่แต่
ว่าเนี่ยค่ะเอามาผสมเป็นส่วนหนึ่งของเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชาวบ้านที่แห่งเนี้ยจังหวัดสตูลเนี่ยค่ะ
เขาจะรู้จักสาหร่ายขนนกในชื่อที่เรียกว่าลาโตด ลาโตดเนี่ยขึ้นตามกระชังนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเอามาทำอะไรได้
เลยเอามาทานคู่กันแบบนี้ ลาโตดกับส้มตำ หรือว่าส้มตำสาหร่ายนั่นแหละค่ะ
ส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะเอาสาหร่ายขนนกมาใส่เหมือนกัน
มันก็จะเพิ่มรสสัมผัสเนื้อสัมผัสที่กรุบกรับเด้งดึงขึ้นมาอีก
สาหร่ายก็มีประโยชน์ด้วย อย่างนั้นเลยเคี้ยวกรุบอร่อยดีเพลินดีเหมือนกันนะคะ มันเหมือนเจลลี่เหมือนกันนะ
ปูเหลาหมู่สองตำบลเจบิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
คือร้านนี้เขาดัดแปลงมาจากบ้านพักคนงานหลุมฐานเก่าเออบรรยากาศมันก็จะมีความเป็นกลิ่นอายของความวินเทจนิด
มีความแบบธรรมชาติหน่อยหน่อยเจ้าของร้านคือคุณพกามาศมาริยันอายุหกสิบสี่ปีค่ะ
ก็เล่าถึงที่มาให้ฟังบอกว่าเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลาย
ลูกหลานที่ออกจากงานก็เลยมาปรับปรุงร้านให้มันดูใหม่ให้ร้านกว้างขวางขึ้น
ใหญ่โตมากขึ้นประกอบกับว่าคิดเมนูให้มันหลากหลาย
จะได้ตอบโจทย์ลูกค้าที่เข้ามาทานนะคะส่วนอาหารก็มีเยอะแยะเลยนะคุณ
มีพวกอาหารอีสานก็มีอยู่ใต้นะแต่อาหารอีสานก็มาเหมือนกันนะคะ
แต่ลูกค้าเขาชอบที่จะมาสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวสาหร่าย
แล้วก็สาหร่ายส้มตำนี่แหละ สั่งนะแล้วไปกินตรงกลางสะพานนะโอ้โห
ทำไมไม่กินบนโต๊ะ

ก่อนแล้วค่อยเดินไปถ่ายรูป

อยากทำพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เออ

ก๋วยเตี๋ยวสาหร่ายเนื้อตุ๋นถ้วยละสี่สิบบาทนะ
ส่วนส้มตำสาหร่ายชุดละสี่สิบบาทค่ะ

ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ
แต่ว่าสาหร่ายขนนกเนี่ยจะมีเป็นฤดูกาล

พฤษภาคมมิถุนายนนี่แหละ
ใครอยากจะทานโทรไปหาเขาก่อน

จองโต๊ะไว้ก่อนก็ได้จะได้ไม่พลาด

ไม่ตรงปกไม่เห็นเหมือนที่ตลอดข่าวพูด

อันนั้นกินได้ตลอดทุกฤดูกาล